คนที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้เนี่ยหรืออยู่หลังผมเนี่ยนายพิธาเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับสื่อต่างชาติเขาต้องจับจ้องแหละนะครับ
ว่าท่าทีจะเป็นยังไงกับมรสุมทางการเมืองที่เข้ามาอยู่ตอนนี้

แล้วก็เคลื่อนย้ายกันไปชุมนุมที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแทนครับ
มีรายงานว่าในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ทะลุแก๊สก็จะเข้ามาประกอบกิจกรรมเชิงสัญญากันที่หน้าอาคารรัฐสภานะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะกลับมาติดตามแล้วก็รายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อไปครับ
วิรยุทธ์ปราณีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากหน้าอาคารรัฐสภาครับ

ก็อย่างที่พี่เบิร์ตบอกแหละว่าก่อนผู้ชุมนุมจะมาด้วยซ้ำ
พ่อค้าแม่ค้าแผงค้ามาเรียบร้อย
แม่ข่าวไวจริงแต่ข่าวดีจริง